ต่อที่อ่างทองกันหน่อยนะครับมีอุบัติเหตุนะครับ
มีรถเก๋งเสียหลักไปพุ่งชนร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ริมถนนนะครับ
เป็นเหตุให้มีคนเสียชีวิตส่วนเจ้าของร้านเดชบุญครับ
เดินออกไปเติมยางลมให้กับลูกค้าพอดีรอดตายอย่างหุดหวิดนะฮะ
ไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันก่อนครับ
นี่ฮะคลิปเห็นไหมครับรถวิ่งมาจู่เข้าไปเลยครับ
โครมเดียวนะฮะเป็นรถเก๋งเสียหลักแหกโค้งพุ่งชนร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ริมถนนสายอ่างทองอายุทยาสายในครับ
รถเก๋งอัดเข้าไปในร้านติดคากำแพงเหล็กซึ่งเป็นที่นั่งรอของลูกค้าในร้าน
สภาพรถนั้นก็เสียหายยับเยินเกือบทั้งคันนะครับข้าวของในร้าน
รวมทั้งรถจักรยานยนต์ที่ไปซ่อมอยู่ก็ล้มกระจัดกระจายเกลื่อนไปหมดเลย
ช่วงที่เกิดเหตุนั้นมีลูกค้านั่งรอรถที่ซ่อมอยู่ครับทำให้มีคนเจ็บสองราย
คือนายเสียนเอี่ยมสำอางบาดเจ็บเล็กน้อยที่คางก็คางแตกนะครับ
ส่วนนายนัทพลอภิลาบอายุสามสิบสามปีอาการสาหัสครับ
มีบาดแผลที่ใบหน้าแขนซ้ายหักจนเห็นกระดูกแล้วก็มีแผลฉีกขาดที่บริเวณหน้าท้อง
แล้วก็ไปเสียชีวิตในโรงพยาบาลในเวลาต่อมานะครับ
เจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์บอกว่าระหว่างที่ลูกค้ารอซ่อมรถอยู่เนี่ย
มีลูกค้าเดินเข้ามาเติมลมยางพอดีเขาก็ออกไปเติมให้
จากนั้นมีเสียงดังขึ้นมาหันไปดูโอ้โหรถเก๋งมาแล้วครับ
พุ่งมาตัวเขาก็เลยรอดตายอย่างหุดหวิดนะครับ
ส่วนคนขับรถเก่งเขาบอกว่าเขาขับรถมาดีดีแค่แปดสิบถึงเก้าสิบ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
จู่เสียหลักพุ่งชนร้านทันทีครับ
เขายืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจนะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
ก็ขอโทษทุกคนด้วยเบื้องต้นตำรวจก็ต้องสอบสวนทั้งสองฝ่าย
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปครับ